เอาคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะตั้งวงเล่า ครับ
มีสองวงแล้วสองวงเนี่ยโอ้โหตีกันนัวซัดกันนัวเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู
เอาขวดเหล้าเนี่ยมาทำร้ายกันจนเลือดอาบเลยดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูไล่เรียงไปนะสองวงเล่านี่ดูตอนซัดกันแล้วเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าหอพักที่บางพลีสมุทรปราการค่ะ เสียวจังเลยอะ
มือขวาที่ถือขวดเหล้าอยู่อย่าฟาดนะอย่าฟาดนะ
คือในลูกศรแดงนี่นะคะคือนายสมชายอายุห้าสิบปี
เขาเดินปรีไปหาคู่กรณีแล้วเอาขวดเหล้าเนี่ยมาตีหัวคุณผู้ชมมันจะมีเอ่อ
ลูกศรเดี๋ยวขอดู ขอดูภาพตั้งแต่แรกอีกทีหน่อย
ขอดูลูกศรแดงตอนที่วงลูกศรแดงกับลูกศรเขียวอันนี้คือนายสมชายนะ
เข้าไปปรีหาอีกฝั่งหนึ่งแล้วฝั่งที่เขาโดนตีเนี่ย
คือนายมนชัยอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะคุณผู้ชม ครับ
ทีนี้จังหวะนั้นเนี่ยนะมีนายสารวุฒิเขามาห้าม
นายสารวุฒิเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันกับนายมนชัยมาห้ามปรากฏว่านายสมชายเนี่ย
ก็ตีหัวนายสารวุฒิอีกกลายเป็นว่าโหนายมนชัย
นายสารวุฒิโดนขวดเหล้าฟาดใส่ที่ลำคอที่หัวเลือดอาบเลยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย
เขาพยายามไปห้ามปรามแล้วก็โทรแจ้งตำรวจที่สภ.บางพลีสมุทรปราการให้ไปตรวจสอบ
ทีนี้มูลนิธิร่วมกับตันยูก็ต้องใส่ชุดป้องกันโควิดลงพื้นที่ค่ะ
ไปเจอคนเจ็บสองคน เขาอยู่วงเล่าเดียวกันนะ ครับ
คือนายสารวุฒิอายุ สี่สิบห้า ปี กับนายมนชัยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
หัวแตกค่ะคุณผู้ชมโดนขวดเหล้าตีจนเลือดอาบเลย
ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางพลี
โดยในที่เกิดเหตุเจอเป็นขวดแก้วกระจายเกลือนเลย
อันนี้ภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วก็ต้องเอาผ้าก๊อสเนี่ย
พันหัวปฐมพยาบาลก่อนนะคะคนเจ็บเนี่ย เขาเล่าให้ฟัง
นายสารวุฒิบอกว่าตัวนายสารวุฒิกับนายมนชัย
แล้วก็ยังมีเพื่อนอีกสี่คนนั่งดื่มเหล้ากันตั้งแต่ช่วงบ่าย
พอตอนเย็นเนี่ยนะฝั่งนั้นน่ะฝั่งของนายสมชายอายุห้าสิบปีเนี่ย
เขาก็ตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ตรงข้ามเอาสองวงมันก็เสียงดังอะค่ะ
ตัวนายสารวุฒิบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวเล่าเข้าปากเดี๋ยวเมากันทั้งคู่
เดี๋ยวมีเรื่องแน่เลยฝั่งนายสารวุฒิก็เลยตัดสินใจ
เขยิบหน่อยเขยิบมาย้ายมามานั่งกินตรงโต๊ะหินอ่อน
หลังจากนั้นเนี่ยก็มันก็ยังมีเหตุการณ์อีก
เพราะว่าฝั่งนายสมชายมาทำร้ายร่างกาย
อันนี้คือฝั่งคนเจ็บให้ข้อมูลนะ
ส่วนฝั่งคนก่อเหตุเขาบอกว่าแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าผมเป็นคนก่อเหตุจริง
เอาขวดเหล้าไปตีหัวอีกฝ่ายหนึ่งจริง
เพราะว่าฝ่ายนั้นมนชัยพูดจาไม่เข้าหู
ก็เลยทะเลาะกันก็ท้าทายกันแล้วก็เลยเดินเข้าไปก่อเหตุ
เอาเดี๋ยวฟังเสียงคนเจ็บแล้วก็คนคนทำร้ายหน่อยนะคะ พวกผมนั่งกินตั้งแต่บ่ายโมงละไม่มีปัญหาก็คือกินกินไป นั่งนั่งกินกันกี่คน สี่คนครับเพียงแต่ว่าฝั่ง

นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเลือดเลิศนี่ไหลอยู่เลยเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เชิญทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำที่โรงพัก

อต้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานด้วย
ดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายเลยก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกาย
รวมถึงต้องมีข้อหานักด้วยค่ะคุณผู้ชม
คือร่วมวงมั่วสุมสุราเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งประกาศ
สมุทรประการในการป้องกันโควิด สิบเก้า

อย่าลืมนะช่วงนี้คืออยู่ในช่วงของการป้องกัน
การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ดังนั้นจะมาตั้งวง
จะมากงเล่าแบบนี้ผิดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ